เราจะถ้ามีเสียงเดี๋ยวจะให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็เรายังมีบรรยากาศที่พักอนาคตใหม่
มีความเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ
แต่ว่า สารรัฐธรรมนูญนะคุณสุภาพคนฟ้องเขาก็ต้องออกมา
คุณนัทพรโตประยูนถ้าเขาว่าอะไรยังไงถ้ามีเดี๋ยวเราให้ฟัง
ไปดูอนาคตใหม่ก่อนไหมตอนนี้พรรคอนาคตใหม่พร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าหลังจากมีคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลออกมาเรียบร้อยแล้ว
คดีแรกเลยของพักอนาคตใหม่ที่ต้องเผชิญกับคำว่าจะถูกยุบพักหรือไม่เนี่ย
บรรยากาศที่พักเป็นอย่างไรนะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ทันทีที่ตุลาฮะ ค่ะบรรยากาศล่าสุดที่พักอนาคตใหม่ณขณะนี้นะคะ ทันทีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขึ้นบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย กรณีที่นายณัฐพรโตประยูรยื่นฟ้องเพื่อที่จะยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ
ต่างก็ส่งเสียงร้อง ให้กำลังใจนะคะกับพักอนาคตใหม่ค่ะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่พร้อมด้วยแกนนำคณะกรรมการบริหารพรรคและก็ส
ของพักนะคะก็ยังคงเฝ้าลุ้นคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลอยู่ที่ชั้นแปด
บัญชาการติดตามข้อมูลการอ่านคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลค่ะ
ที่พักตั้งขึ้นโดยนายธนทรก็มีสีหน้ายิ้มแย้มไม่เครียด
ขณะที่แกนนำคนอื่นต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ก็ส่งเสียงพร้อมกับชูข้อความให้กำลังใจนายธนทรแล้วก็พักอนาคตใหม่
เพื่อที่จะผ่านพ้นการอ่านคำวินิจฉัยในครั้งนี้ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงและบรรยากาศสดนะ
ช่วงนี้ที่ มวลชนส่งเสียงให้กำลังใจพักอนาคตใหม่กันค่ะ
ค่ะบรรยากาศล่าสุดนะขณะนี้นะคะ
ที่พักอนาคตใหม่เรียกได้ว่าคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการส่งสัญญาณใดมาจากแกนนำนะคะ
ทันทีที่มีการอ่านคำวินิจฉัยนะคะกองเชียร์ของพรรคอนาคตใหม่ก็ส่งเสียงเพื่อที่จะให้กำลังใจ
มีการคาดการณ์นะคะว่าหลังจากที่สารอ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นนะคะ
ก็จะมีการแถลงข่าวของแกนนำนะคะเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ต่อไปของพรรคอนาคตใหม่นะคะ
แล้วก็หากแนวโน้มข่าวดีของการอ่านคำวินิจฉัยในครั้งนี้นะคะ
ออกมาในทิศทางบวกทั้งนายธนทรนายปิยบุตรแล้วก็แก่นำของพรรคอนาคตใหม่ทุกคนนะคะ
จะลงมาแถลงข่าวณห้องนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมวลชนทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นที่พักอนาคตใหม่ณขณะนี้นะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคอนาคตใหม่ค่ะ